สำหรับสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตามเวลาในบ้านเรา หกโมงยี่สิบถึงแปดโมงสี่สิบ
คุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหนมองเห็นมากน้อยแค่ไหน
เปลี่ยนกันได้ทางไลน์ของไทยรัฐนะครับ
หรือจะมีการแชร์ประสบการณ์หรือปรากฏการณ์พิเศษต่างๆ

ไม่ว่าจะด้วยการส่องกล้องโทรทัศน์กล้องรูเข็ม

คุณผู้ชมจะต้องรอถึง ห้าสิบสี่ ปี
อย่างที่คุณอริยาบอกว่าณวันนั้นแล้ว
ตัวเลขอายุน่าจะบวกกันณขณะนี้ก็ แปดสิบ กว่าบวกขึ้นไปเลยนะครับ
จะมีแรงดูจะมีแรงเงยหน้ามองดูหรือเปล่า

นั่นคือมีโอกาสจะเห็นแบบเต็มดวงในพื้นที่ประเทศไทยอีกครั้ง
วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี
ในขณะที่วันนี้ครับชาวอำเภอเบตงนั้นเขาค่อนข้างจะดีใจ
แล้วก็ตื่นตาตื่นใจเพราะเป็นจุดเดียวในประเทศไทย
ที่มีโอกาสเห็นดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์นั้น

ไปดูสีสันความสนุกและความสวยงามกันครับ
ที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลานะครับ
ประชาชนจำนวนมากต่างก็มารอชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาครับ

ดวงอาทิตย์นั้นขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
สามารถจะมองเห็นได้เพียงแค่ประมาณสิบนาทีครับ
กระทั่งเวลาแปดนาฬิกาสามารถจะมองเห็นได้อีกครั้ง

ดวงอาทิตย์นั้นจะเว้าแหว่งไปบางส่วนครับ
ขณะที่เกิดสุริยุปราคาประชาชนและก็นักท่องเที่ยวต่างตื่นเต้นดีใจนะครับ
เพราะว่าที่อำเภอเบตงสามารถจะมองเห็นได้มากที่สุด

และเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาสวยชัดที่สุดในประเทศไทยครับ
จากยะลานะคะคุณผู้ชมไปต่อกันที่นาราธิวาสค่ะ
ประชาชนก็แห่ชมสุริยุปราคาตามชายหาด
ตึกสูงในอำเภอสุไงโกลกตากใบและอำเภอเมืองนราธิวาสค่ะ
โดยพบดวงอาทิตย์ถูกบดบังมากที่สุด
ตอนประมาณเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที

จนสิ้นสุดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะ
ถือว่าเป็นการบดบังเป็นอันดับที่๒

ก็ยังได้ร่วมการประกอบพิธีละหมาดกูซุปอีกด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

เพื่อการศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ได้มีการติดตั้งกล้องดูดาว

จากจุดชมวิวนางเงือก
ที่บริเวณหาดสมิลาจังหวัดสงขลา

ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนที่วัดจันทรารามอำเภอโพทอง

นับหมื่นตัวก็นอนห้อยหัว
ลงตามกิ่งไม้ตามปกติ

เนื่องจากว่าท้องฟ้าก็ยังคงสว่างตามปกติ

ขณะที่เกิดสุริยุปราคา

นักวิจัยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ก็เปิดเผยถึงการเกิดสุริยุปราคาในครั้งนี้

บริเวณสวนเบนจักิติกรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
นำอุปกรณ์การชมปรากฏการณ์สุริยุปราคามาติดตั้ง

โดยมีกล้องโทรทัศน์แบบประมาณ สิบ ตัวครับ

ที่จะมาร่วมงานจำนวนกว่า สามร้อย คน
รวมถึงเตรียมแว่นดูดวงอาทิตย์
และฟิล์มเอ็กซาเรย์มาแขวนไว้บนราว
ในจุดที่สามารถจะมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ดีที่สุด
นะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงยี่สิบถึงแปดโมงสามสิบสองนาที
เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน
โดยพบว่ามีการบังมากที่สุด
คือในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงสามสิบสองนาทีครับ

สำหรับผู้ที่พลาดชมสุริยุปราคาในครั้งนี้

โดยประเทศไทยจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนอีกครั้ง
ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพัน
ส่วนสุริยุปราคาแบบเต็มดวงในประเทศไทย
จะเกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด เมษายน

ถ้าวันนี้คุณผู้ชมยังอายุน้อยอยู่

แต่ถ้าเกิดว่าใกล้เลขสามแล้ว
อาจจะต้องออกกำลังกายรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ
นั่นคือสีสันบรรยากาศที่เกิดขึ้น